ก็เป็นกระแสบนโลกโซเชียลมาสักพักหนึ่งยังฮิตกันอยู่นะคะ
ไม่เอาคนมาให้ดูแล้วล่าสุดมีอีกหนึ่งสิ่งมีชีวิต
คือ สังเกตดีๆว่าหางไม่กระดิก ไม่ได้ยืนท่าธรรมดา

ไม่ได้โพสต์มันเป็นเหมือนตอนนี้ในโลกโซเชียลเขาฮิตกันนะ
ใช่ค่ะ คนเขาก็ทำกันฉันฉันเห็นใน คน

เออแต่สุนัขเนี่ยคือปกติหางมันต้องกระดิกนิด
นี่ก็พริบตาด้วยแล้วตาเหลือกว่าได้ยังอะพ่อได้ยัง
เหลือเขาก็ดูสิมีกินไวน์ด้วยนะคะ
คือไม่ได้อยู่ที่เดียวแต่อยู่หลายที่หลายเฟตติ้ง

ล้างจานเล่นคอมทำได้หมดเลยนะคะ
ก็เรียกได้ ว่า ใช่ อันนี้เป็นคลิปวิดีโอที่ถ่ายเป็นสุนั ขจากโอ้เฟี้ยว เนาะ ยิ้มเดี๋ยวก่อนเมื่อกี้เห็นว่ายิ้มใช่ไหม?
ยิ้มนิดนึง เออ อะไร ตัว สอง แมวเหรอนั่นน่ะ
แมวก็เอาด้วยเหรอ ใจแล้ว
ของคิดทำยังไง เออเราก็สงสัย อยู่เหมือนกัน น่ารัก เออเลิศ อะฝึกยังไงเนี่ย
นั่นน่ะสินี่เห็นเลยว่าเขานิ่งจริงนะคะ
มีเหลือกตานิดนึงนะ งงนี่เล่น คอมแล้วดู ตัวเองเออคืออะไรงงนะคะถ่ายทอดสดตัวเอง
นี่แหละขอตามกระแสด้วยเป็นสุนัขจากมินิโซตาสหรัฐอเมริกานะคะ
ยืนนิ่งทำท่านิ่งทุกอย่างเหมือนหุ่นจริงๆนะคะ มีตาแอบกลอกไปกลอกมา
เจ้าของเนี่ยชื่อว่าเจสัน อิริกสันค่ะ ก็โพสต์คลิปนี้ของตัวเอง
โด่งดังมาจากโลกโซเชียลนะคะ โดยผู้ที่รับความท้าก็ต้องถ่ายคลิปวิดีโอ
ที่ตอนนั้นสร้างกระแสมากๆ ก็คือช่วงตอนหาเสียงประธานาธิบดีสหรัฐนี่แหละค่ะ
นางฮิลลารีคลินตันหยิบมาใช้ทำไวรัลวิดีโอในช่วงของการหาเสียงของเธอด้วย
ในขณะนี้ก็ฮอตฮิตทำท่าหยุดนิ่งหลังยิงทำประตูได้เช่นเดียวกันค่ะ